ผมไม่ได้มองระหว่างทางอะผมมองแต่ข้างหน้าอย่างเดียว

แล้วมันค่อนข้างแบบเหมือนผ่านมาเกือบสองสองทศวรรษ
แล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็เปลี่ยนนามสกุลไม่ได้แล้วอ
ที่อิงจากดนตรีในยุค เจ็ดสิบ ถึง เก้าสิบ มันจะอยู่ประมาณเนี้ย
มันจะมีความแบบเป็นวงล็อกที่ซื่อตรงอยู่อะ
แล้วก็มีความแฟชั่นอยู่ด้วย

แต่ไม่แบบเฮ้ยเราเลิกฟังเพลงแล้วว่ะไม่ใช่อย่างนั้น
ทุกคนยังฟังเพลงอยู่ ทุกคนยังฟังเพลงวงยุคสมัยอยู่
ทุกคนยังฟังวงไทยยังฟังวงสากลอยู่อะไรเงี้ย
คืออะไรที่เราคิดว่ามันสนุกอะ
หรือบางทีไอเดียที่แบบบางคนอาจจะคิดว่ามันพุ่งแค่พุ่งขึ้นมา
หรือว่าเป็นไอเดียในวงเล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออพวกเราชอบไอเดียพวกนั้นมากกว่า
มากกว่าไอเดียที่แบบถูกตกผลึกต้องตกตะกอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ว่าในงานเพลงอย่างเดียว มันอยู่ในพวกแบบงานพวกปกอัลบั้ม
หรือว่าลายเสื้อทุกลายที่เราออกมา
ผมก็เป็น art di ก็จริง แต่ว่าเพื่อนๆในวงก็จะคอยเสนอออกมา
รวมถึงวิดีโอแล้วก็ เอ็ม วี ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นคนที่บ้าพลังแล้วก็แบบ เวลาตอนเด็กจะซนกว่ากว่าเพื่อน
คือเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นธรรมชาติของเรามากกว่าที่แบบเออเราชอบ
เราชอบที่จะแสดงออก ใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลา
แล้วเวลาขึ้นเวทีอะ ผมว่าผมว่าศิลปินทุกคนน่ะ
เวลาอยู่ห้องซ้อมกับเวลาขึ้นเวทีมันจะเป็นคนละเบอร์กัน
แต่ว่าขึ้นเวทีอะเหมือนมันทุกอย่างมันระเบิดอะ
มันอาจจะเป็นไปโดยธรรมธรรมชาติอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูหรอกว่าในแต่ละแต่ละคนในวงอะเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าใช้ในการทำธุรกิจด้วย หรือว่าการทำแบบทำทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
เราเป็นคนที่แบบตื่นเช้าแล้วก็แบบ alert ต้องหาอะไรทำตลอดเวลา
เป็นคนอยู่ไม่สุขอะเป็นคนแบบมีความแบบกึ่งสมาธิสั้นอยู่ด้วย
มันเกิดจากความที่ผมไม่มีกินแหละ
แรกอะเอาเอาของมือสองของตัวเองมาขายก่อน
เอากางเกงหยิบมาขายปรากฏเฮ้ย เราขายได้วะ
เอาละเริ่มประกายพ่อค้ามันเริ่มมาแล้ว
กูมีกลุ่มกูมีคนที่ซื้อกูอยู่นะอ่า
ของมือสองเนี่ยกูทำเลยดีกว่า

แล้วระหว่างทางมันผิดถูกอะไรเต็มไปหมดเลย
บางทีเย็บนู่นผิดนี่ไซส์เพี้ยนทำมาผิดทั้งล็อต
ผมไม่ได้มองระหว่างทางอะผมมองแต่ข้างหน้าอย่างเดียว

พอจะเอาให้ได้ปุ๊บอะปัญหาทุกอย่างมันแบบมันชิลมากอะ
มันอาจจะเป็นเรื่องของแบบการที่เราทำไม่ได้เยอะ

ว่าเราไม่อยากใส่เสื้อผ้าที่แบบคนใส่เต็มท้องถนนน่ะ
เราคิดว่าจำนวนที่มันจำกัดเนี่ยแหละ
มันทำให้คนมัน ต้องรีบเข้าไปซื้อ

ช่วงแรกคือทำเพราะมันไม่มีเงินมาหล่อเลี้ยงจริงๆแล้วอะ
แต่พอทำไปทำมาเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว

ว่าเราจะครีเอทีฟยังไงให้ ให้ให้ product เรา
ให้วิธีการขายเรามันสนุกที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสองอย่างมันคือใช้ความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดเลย
แต่ไม่มีครีเอทีฟเนี่ยผมจะรู้สึกผิดมากเลย
คือมันจะมีนะ มีบางเคส แต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะ
คือทุกครั้งที่มันมีครีเอทีฟแบบมันดีเสม

ให้กับสิ่งที่ตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ย

Go เลยว่ะลูกค้าไม่ get มันจะเริ่มกลับมาที่ ทุนแล้วว่าเฮ้ย
ให้สื่อสารกับลูกค้าให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนผมเรียนปั้นอะผมพูดจริงๆว่าผมไม่ได้อยากเข้าคณะเนี้ย

ผมอยากเข้าจุฬาเพราะว่าผมอยากหาวงดนตรี
อะไรอย่างเงี้ยหรือวงฟลัวอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเราจำได้ว่าตอนที่เราเรียนอะ

เราอยู่กับมันจริงๆเราอยู่กับตัวเองจริงๆอะ

ผมคิดว่าสมมุติว่าวันนี้ผมแบบไม่ได้เป็นวง Slur เอง
หรือว่าไม่ได้ไม่ได้ทำเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ผมถูกแบบบังคับ ให้ไปเป็นแบบเด็กเสิร์ฟหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จะมีวิธีการเสิร์ฟของผมที่แบบว่า
เชี่ยนี่แหละคือเสิร์ฟแบบสไตล์ของกูอะไรอย่างเงี้ย เอ
หรือว่าผมไปขายกล้วยทอด

กูจะทำท่าการทอดยังไงให้แบบดูเท่ที่สุด
หรือว่าแบบใช้รถยังไงที่แบบอาจจะเป็นรถ custom
ที่แบบว่าแม่งแตกต่างจากรถคันอื่นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันกลายเป็นว่าทุกอย่างที่เราทำแม่งคือแบบ
มันเป็นตัวเราไปแล้วอะเออ